การกราดยิงที่โคราชเนี่ยนะคะก็มีตำรวจเสียชีวิตไปสามนายด้วยกัน
ในสามเนี่ยเป็นตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะร่างของตำรวจอรินทราชทั้งสองนายเนี่ย
ก็ได้มีการถูกเคลื่อนย้ายไปที่วัตรีทศเทพกรุงเทพมหานครแล้ว
โดยมีกองเกียรติยศยืนให้ความเคารพอย่างสมเกียรตินะคะ
ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองร่วมพิธีส่งศพของร้อยตำรวจเอก
ตระกูลทาอาสาและดาบตำรวจเพชรรัฐกำจัดภัย
นายตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
ในเหตุการณ์กระยิงประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยศพของสองนายตำรวจผู้กล้าถูกคลุมด้วยทงชาติ
มีตำรวจร่วมกันแบกลงศพเดินผ่านกองเกียรติยศที่ยืนให้ความเคารพ
ขึ้นเครื่องบินคาซ่าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปที่ท่าอากาศยานกองบินหกดอนเมือง
โดยมีญาติของสองนายตำรวจถือรูปภาพและเครื่องแต่งกาย
เดินนำขึ้นเครื่องบินไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ก่อนหน้านี้ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่ได้นำทงชาติมาคลุมลงศพตำรวจทั้งสองนาย
เพื่อเชิดชูเกียรติที่ได้สละชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็เคลื่อนร่างตำรวจที่เสียชีวิตทั้งสองนายด้วยรถยูนิม็อก
ซึ่งเป็นรถที่ใช้ขนย้ายกำลังพลของกองทัพบก
ขับออกมาจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ไปตามเส้นทางถ้ำกลางประชาชนชาวนครราชศรีมา
ที่ยืนดูแล้วก็ไว้อะไรด้วยความโศกเศร้า
เนี่ยค่ะ ก็จะมีกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่คอยแบกโลง
แล้วก็นี่ก็จะเป็นญาติแล้วก็ครอบครัวของนายทหารทั้งสองนาย
ขออภัยนายตำรวจทั้งสองนายนะคะ
เดินนำขึ้นเครื่องบินไป
เมื่อร่างของวิรบุรุษหน่วยอรินทราชสองหก
ได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสองกองบินหกดอนเมืองกรุงเทพ

และอดีตตำรวจหน่วยอรินทราช สองหก จากทั่วประเทศหลายร้อยนาย
เดินทางมาเพื่อรอรับศพวีรบุรุษทั้งสองด้วยความพร้อมเพลียง
แม้กระทั่งตำรวจที่ย้ายจากหน่วยไปแล้ว
ก็ยังเดินทางมาเพื่อร่วมแสดงความอาลัย
แล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ทุกคนได้กล่าวยกย่องเชิดชูกับการเสียสละในครั้งใหญ่นี้
ว่าเป็นการปกป้องประชาชนครั้งสุดท้าย
ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราช
โดยพิธีได้จัดขึ้นอย่างสมเกียจ
เจ้าหน้าที่จัดชุดกองเกียรติยศ
นำขบวนตั้งตั้งนำขบวนร่างทั้งสองวิรบุรุษลงจากเครื่องบิน
ก่อนให้ญาติเป็นตัวแทนในการเชิญทูบ
กระถางทูบรูปภาพ
ซึ่งตำรวจชุดคอมมันโดและอรินทราชสองหก
เป็นผู้นำร่างขึ้นรถขบวนเกียรติยศ
ไปยังวัดตรีทศเทพวรมหาวิหาร
เพื่อทำพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลาสี่โมงเย็น
โดยมีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธาน
จากนั้นญาติจะนำร่างของร้อยตำรวจเอกตระกูล
กลับไปบำเพ็ญกุศลและชาปนกิจ
ชาปณสถานบ้านดงมะตืนที่จังหวัดเชียงราย
ส่วนร่างของดาบตำรวจเพชรัตน์
ญาติจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบึงทองหลางกรุงเทพมหานคร
สำหรับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ

ตำแหน่งผู้บังคับหมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สอง
กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย
กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
กองบัญชาการตำรวจนครบาล
เบื้องต้นกองบัญชาการตำรวจนครบาน
เสนอพิจารณาเลื่อนขั้นเจ็ดขั้นห้าชั้นยศ
กรณีปฏิบัติหน้าที่ปรับปรามจนผู้ร้าย
ได้รับอันตรายถึงเสียชีวิต
จากร้อยตำรวจเอกเป็นพลตำรวจโท

รวมประมาณสองล้านสองแสนบาท
ส่วนดาบตำรวจเพชรรัฐกำจัดภัย
ผู้บังคับหมู่กองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สอง
กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย
กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
เสนอพิจารณาเลื่อนขั้นเจ็ดขั้นห้าชั้นยศ
เลื่อนจากดาบตำรวจเป็นพันธุ์ตำรวจโท

รวมประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท
และบรรจุทายาทหนึ่งรายค่ะ